สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากนักร้องวงดนตรีที่มีชื่อเสียง
อยู่ดีกลายไปเป็นชาวสวนได้ไงเป็นเกษตรกร
เพราะว่าน้อยใจในวงการว่าเขาหลอกให้เราอัดชุดสองชุด

และไม่เคยได้โปรโมทน้อยใจก็เลยกลับเลิกค่ะ
ดวงคุณอีทเนี่ยนะ จะเป็นดวงถูกหลอกนะเนี่ย

รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อินฟินิตี้คุณภาพเต็ม

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชม

คุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

แล้วก็ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลานี้เลยครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
พบกับเราสองคนได้กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการเกมโชว์ที่ง่ายที่สุดแล้วในประเทศไทยนะครับ

ร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้น
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ

คนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันค่ะ
แต่ว่าความเพียนของคนเราไม่เท่ากัน

เพราะฉะนั้นดูตรงนี้แล้วคุณผู้ชมคะ
พลังไปสู้ในชีวิตของคุณผู้ชม

ก็เป็นครั้งที่สองของเธอคนนี้นะครับ
ที่แล้วเธอก็มาเป็นนักสู้ชีวิตไปแล้วนะครับ

วันนี้เธอก็จะมาทำตามฝันของเธอต่อกัน

เรื่องราวภาพชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่งเชิญครับ ป้าชื่อรัศสุดานามสกุล
จันเสน่ห์อายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่ตำบลนาโบ
ดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากค่ะ ป้ามีอาชีพทำเกษตรกรลำไยค่ะ ปลูกลำไยสิบกว่าปี ตอนแรกก็ดีทำไปทำไป ราคามันตก แล้วมีคนมา
ซื้อแล้วโกง ขอเอาไปก่อนนะป้าล็อตนี้เดี๋ยวล็อตหน้าค่อยจ่ายตังค์อย่างเงี้ยค่ะสูญเงินไปแปดหมื่นกว่าบาท
อีกปีนึงก็ตัดสินใจให้แฟนไปกู้หลวงมา

ดันมาถูกไฟไหม้ท่อ

หมดเลยสุดเลยค่ะ
สุดหัวเข่ากระแทกพื้นเลย
คิดไม่ออกจะทำไงเพราะกู้เอามา
พอทำใจได้จะข้ามปีอ้าว
ที่เราจะต้องไปรดน้ำ

จะให้ลำไยมันออกผล

มาลักจุดอีกขโมยจุด
ทีนี้จุดไหม้ลำไย

วินาทีที่รู้ว่าไฟไหม้

ป้ามีลูกสาวสองคนรักอย่างกับแก้วตาดวงใจด้วยความที่เรารักลูกมากไม่อยากให้เขาไปไหนอะกลายเป็นว่าเขาเก็บกดพอเข้าเรียนชั้นม สี่โรงเรียนนาฏศิลป์นะคะเรียนได้สองเดือนเขาเกิดหายตัวไปยิ่งกว่าไฟไหม้ไล่อีกนะ
ฉันช็อกเลยนะเป็นข่าวดังด้วยค่ะช่องไทยรัฐทีวีช่วยทำข่าวด้วยใครว่าอยู่ที่ไหนเจอเบาะแสตรงไหนป้าไปหมดทุกที่หมดเงินค่าตามไปเป็นแสน
ไอซ์ขาดการติดต่อกับแม่นานเท่าไหร่ มีเดือนแรกโทรค่ะบอกว่าหนูสบายดีนะแม่หนูมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ หนึ่งเดือนค่ะติดต่อมาครั้งหนึ่งครั้งเดียว หายไปหนึ่งเดือน โอเค
พี่อีทหนึ่งเดือนตรงนั้นน่ะที่เราไม่สามารถติดต่อลูกได้สภาวะในการที่เราตามหาลูกจิตใจเราเป็นไง สภาพเราเป็นไง สภาพพี่เหมือนคนบ้าสติแตก
นั่งชันเข่าแล้วพี่ก็ร้องไห้ ตักข้าวออกมาตั้ง

เจอแม่ครั้งแรกแม่หนูแบบโซมมากค่ะ
ผมนี่แบบงอกทั้งหัวเลยค่ะ
แล้วก็หนูเดินมารับแกตรงหน้าห้าง

พอแกมาถึงหนูก็ก้มกราบเท้า
บอกว่าหนูจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทุกวันนี้เข้าใจอะไรมากขึ้นไหมลูก
เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าหนูเป็นแม่คนทุกวันนี้
ก็คือขึ้นมาจากสุราชคือมีน้องแล้วท้องมาก็คือ

ตั้งแต่ท้องตั้งแต่วันคลอด
ไม่เคยเห็นหน้าพ่อไม่เคยส่งเสียไม่เคยโทรมา

ก็ร้องไห้แกก็ถามว่าพ่อไปไหน
หนูบอกว่ามันไม่รับผิดชอบหนูก็บอกไปอย่างนี้

เป็นบทเรียนให้กับทุกคนในเรื่องนี้
ต้องขอบคุณไอซ์ด้วยอันนี้ขอบคุณในความกล้าหารที่มาเล่าให้ฟัง
อันนี้ต้องใช้คำว่ามรสุมชีวิต
มรสุมในทะเลอะไรก็ไม่ร้ายแรงเท่ามรสุมที่เกิดกับชีวิตของคนเรา

หัวใจคือชีวิตเนี่ยมีความสุขแค่ช่วงเดียวเท่านั้นเอง
ที่เหลือนี่หนักหนาสาหัสเหลือเกินค่ะ

เชิญพบกับคุณอีทผู้ผ่านมรสุมชีวิตแต่ไม่คิดท้อ
เชิญครับ

ขอต้อนรับคุณอีทเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นวันที่สองที่เราได้พบกันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมก็น่าจะจดจำคุณอีทได้นะครับ
ด้วยเสียงอันไพร้อของเธอเป็นไงบ้างครับคุณอีท
รู้สึกความตื่นเต้นน้อยลงบ้างหรือยัง
มันก็น้อยลงแต่ว่าพอก้าวขึ้นเวทีมันมาอีกแล้ว
เหมือนจุดตรงนี้มันมีอะไรมาทำให้ขาสั่น
ก็เห็นอยู่ตอนเดินมาก็ยังโอเคนะพอถึงตรงนี้ปุ๊บโอ้โหมีเซเหมือนกันนะพี่นะ
แนะนำก่อนมากับลูกสาวสองคนเหมือนเดิมนะครับ
น้องไอซ์ น้องไอซ์กับน้องแอนนะครับทางด้านล่างสวัสดีนะครับ
คุยกันไปคราวที่แล้วนะครับก็เท้าความกันไปว่าคุณอีทนี่แต่ก่อนตอนสาวนี่เป็นนักร้องนะครับ
อยู่ที่วงดนตรีในมหาวิทยาลัยรามคำแหงลูกทุ่งหมอหล่อ
เป็นนักร้องที่ดังทีเดียวใช้ชื่อเป็นคำกลับของพุ่มพวงดวงจันทร์คือพุ่มจันดันพวงนะครับ
ก็เรียกว่า อยู่ในแวดวงของการร้องเพลงกันแหละ แล้ว มันยังไงกัน
พี่อีททำไมพลิกไปไกลจัง

นักร้องวงดนตรีที่มีชื่อเสียงอยู่ดีกลายไปเป็นชาวสวนได้ไงเป็นเกษตรกร
ก็แต่งงานได้แฟนปีพศสามเก้าแล้วก็พอมีลูกมีลูกมีครอบครัวก็คือเลิกเลย
พอดีแฟนไปสอบตำรวจได้ที่นครสวรรค์

คือพอได้แฟนแต่งงานก็เลยหยุดร้องเพลง
หยุดเพราะว่าน้อยใจในวงการว่าเสียงเราก็ไม่ด้อยกว่าใคร
แต่เวลาเขาหลอกให้เราอัดชุดสองชุด

ผิดหวังในเรื่องของการทำเพลง

ไปลงเสียงแล้วก็ไม่เกิดเป็นผลงาน
แล้วเพลงพวกนั้นหายไปไหนคะที่ไปร้อง

ไม่ได้ออกร้องแล้วก็ไม่ได้โปรโมทไม่ได้

ได้ถ่ายมิวสิกแต่ถ่ายแล้วโดนแบรนด์ไม่ได้ออกอีก

ตั้งแต่ร้องพงร้องเพลงมาขายมะม่วงก็ยังถูกหลอก

ครับ ก็เลยคิดไม่เอาละพอดีกว่า
แต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่นครสวรรค์กับสามี

เป็นแม่บ้านขายของช่วยแม่
แม่ขายของชำในหมู่บ้าน
แล้วพอตอนย้ายไปอยู่จังหวัดตากทำไมถึงไปทำไร่

พ่อของสามีเขายกที่ดินให้ยี่สิบหกไร่สามงานเป็นป่าลำไย

แล้วก็พูดตรงก็ลงทุนแล้วก็แบ่งให้แก
คือตอนไปเนี่ยมีต้นไม้อยู่แล้วหรือว่าไปปลูกใหม่
พ่อเขาปลูกไว้แล้ว ปลูกไว้แล้วมีสวน

เราก็แค่ไปดูแล
แล้วอยู่ดีพลิกไปทำสวน

เคยทำอยู่พี่อยู่บ้านนอกเคยทำไร่ทำนา
เคยทำมา เราต้องการมีครอบครัวที่อบ
อุ่นอยากมีครอบครัวที่ก็คือมีลูกแล้วก็มีแฟน

อีทคะครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ร้องไปแล้วสองเพลง

ตอนนี้มีเงินสะสมอยู่แล้วสองหมื่นบาท
เกมที่กำลังจะเริ่มต้นในครั้งนี้นะคะ
ตัวเงินก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
อยากให้พี่ณตอนนี้นะตัดเรื่องทั้งหมดก่อน
ตัดสิ่งรอบตัวออกไปและตั้งสมาธิตรงนี้
เพื่อจะได้เงินเยอะที่สุดเอาไปใช้หนี้
มรสุมมาได้เนี่ยถามหน่อยว่าเอากำลังใจมาจากไหน

แล้วสองปีนี้เอากำลังใจมาจากตัวเล็กหลาน อะงั้นก่อนจะร้องให้ลูกทั้งสองคนให้กำลังใจคุณแม่
เริ่มจากคนโตเลยค่ะพี่ไอซ์
ก็อยากให้แม่ทำให้เต็มที่นะคะ
ก็หนูกับน้องก็เป็นกำลังใจให้อยู่ทางนี้ค่ะ
ทำให้เต็มที่มันจะได้กลับไปบ้าน
จะได้ไม่ต้องคิดมากจะได้หมดหนี้หมดสินกับเขาสักที
อยากบอกให้แม่สู้ค่ะรักแม่มากค่ะ
ไม่อยากให้แม่เครียดเรื่องเงิน
ก่อนมาเนี่ย ลูกขอตังค์ซื้อกางเกง
ยังไม่มีให้ลูกเลย มาออกรายการเนี้ย
ให้แฟนไปยืมป้าพรมาสองพัน
ค่ารถ แม่ไม่มีตังค์เลย
เพราะฉะนั้นต้องมีสมาธินะพี่อีท

ตรงนี้เป็นความหวังแต่พี่อีทจะต้องสู้ด้วยทีนี้พร้อมจะสู้หรือยัง

ตะโกนดังหน่อยเรียก มา พร้อมแล้วค่ะ ถ้าผู้แข่งขันพร้อมแล้วพวกเราทุกคนก็พร้อมนะครับ

ใช่ดนตรีนี่โศกมาเลยนะ
ลูกทุ่งบอหลอเพลงนี้ค่ะ ใช้เพลงนี้เหรอ?
แต่แต่ไม่ค่อยได้จำ
แต่ร้องได้แต่ไม่รู้จะครบไหม
เราก็ไม่เคยตรวจทานหรอกว่ามันถูกทุกคำหรือเปล่า

ชอบตรงที่ทำนองไทยเดิมเนี่ยชอบมาก

หนุ่มทุ่งกระโจมทอ
ฝากเพลงรักลอยล่
ง สู่ห้องใจฉัน
คุณอีทคุณได้รับเลือกเป็นนักร้องประจำ

สี่หมื่นบาท คุณอีทจะ
สู้หรือจะหยุดครับ

เพื่อความมั่นใจของนักสู้ชีวิตทุกคน
ตอนนี้เหลือสิทธิ์เลือกได้อีกสองแผ่นป้าย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ

ใช้

แผ่นที่หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกนะครับ

มาดูกันนะครับแผ่นที่สี่ก็คือ

แม่ น่าเสียดาย ไม่ได้

ทุกวันนี้พี่อีทยังทำเกษตรอยู่ไหมเนี่ย?

พอเวลาคิดถึงเขาห่วงเขา

กลัวว่าจะประสบอุบัติเหตุ
โปรดติดตามตอนต่อไป